คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นะคะพลทหารที่เขาไปฝึกภาคสนามกัน
ที่อำเภอทองแสงขันจังหวัดอุตรดิษฐ์นะคะเขาฝึกเสร็จ
ก็ไปซื้อเนื้อหมูมาทำอาหารกินกันไปทำเป็นจิ้มจุ่ม
แล้วก็บางเมนูมันแบบไม่สุกไงอืม
กินไปปุ๊บโอ้โหมีอาการกำเริบเลยอาการป่วยเลย
ถึงขั้นหูดับนะหูดับไปหนึ่งคนที่แบบอาการสาหัสอะ
ส่วนอีกสามคนหูดับแต่ไม่หนักเท่าไหร่ อืม
รวมแล้วเนี่ยป่วยไปยี่สิบนายพลทหารเหล่านี้ค่ะ
ครับ พลทหารจากกองพันฐานปืนใหญ่ที่ยี่สิบ
ค่ายพระศรีพนมมาศและกรมทหารมาที่๒
ค่ายพิชัยดับหักเข้าไปฝึกกันที่ตำบลขวาง
อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ฝึกเสร็จไปซื้อเนื้อหมูสดจากตลาด
มาทำจิ้มจุ่มกินกัน สักพักหนึ่งอาการมาเลยยี่สิบนายนะคะ
หูดับไปสี่อะค่ะหนึ่งในสี่นี้อาการหนักนะคะ
ต้องส่งต่อโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าส่วนอีกสามรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ายพิชัยดาบหักมีผู้ป่วยต้องเฝ้าระวังดูอาการอีกสิบหกนาย
แต่ยังตรวจไม่พบเชื้ออยู่ระหว่างการพักรักษาสังเกตอาการ
พลทหารนารายเดชพละจากกรมฐานม้าที่สองค่ายพิชัยดาบหักบอกว่า
หลังฝึกเสร็จนะคะเขาก็กินข้าวผัดกระเพราหมูไปหนึ่งกล่อง
ตกกลางคืนเกิดอาการหนาวสั่นใจไม่ค่อยดีมีอาการปวดท้องปวดหัว
ก็เลยกินยาพารายาแก้ปวดไปอาการก็ไม่ดีขึ้นก็เลยไปบอกครูฝึกที่ดูแลเนี่ยค่ะ
ให้รีบส่งโรงพยาบาลค่ายพิชัยดับหักเพื่อให้คุณหมอตรวจรักษา
ปรากฏว่าพบเชื้อในกระแสเลือดก็คือโรคหูดับนี่
แต่ว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วก็อยู่ในขั้นปลอดภัยแล้วนะคะ
วันนี้พลตรีชัยเดชสุรสุรวดีผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่สามสิบห้า
และนายพิพัฒน์ประจันเขตรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ
ก็ไปเยี่ยมอาการไปมอบของให้กำลังใจพลทหารทั้งสิบหกนาย
ที่อยู่ในตึกผู้ป่วยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักนะคะในแพทย์กรกฤษลิ้มสมบัติ
ในแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์
ก็เลยบอกว่าสาเหตุที่มีอาการหูดับเนี่ยค่ะ
ก็คือติดต่อจากหมูที่มีเชื้อแบคทีเรีย
โรคสเตรปโตคอคคัสซูอิสจากการกินหมูที่ไม่สุกนะคะ หรืออาจจะเข้าทางบาดแผลก็ได้ครับ
อาการก็คือจะมีไข้ปวดหัวอาเจียนหูอักเสบ
จนถึงขั้นหูดับถ้าหนักเนี่ยหูหนวกถาวรได้เลยนะคะ
ต้องระวังนะคะแล้วรายที่อาการรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
อัตราการเสียชีวิตด้วยโรคหูดับเนี่ยค่ะที่เกิดจากหมูเนี่ยนะ
สูงถึงร้อยละยี่สิบนะคือเยอะนะคะดังนั้นต้องมีมาตรการป้องกันนะคะ
ทางสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิษฐ์ก็เลยร่วมกับประสุทธิ์จังหวัดนะคะ
ไปดูเรื่องของการเลี้ยงสุกรในฟาร์มไปดูเรื่องของโรงฆ่าสัตว์ว่าต้องได้มาตรฐาน
แล้วก็เตือนด้วยนะคะใครที่ชอบเลี้ยงฉลองกันเนี่ยสงกรานครับ
ทำเมนูอะไรแปลกหลาบลู่หมูดิบอะไรแบบนี้ค่ะ
ต้องระวังต้องปรุงสุกเท่านั้นต้องผ่านความร้อนคือต้องปรุงให้สุกนะคะ
แล้วคุณหมอบอกว่าไม่ใช่เฉพาะเนื้อหมูนะคะ
เนื้อสัตว์ชนิดอื่นก็สามารถเป็นโรคหูดับได้ถ้าปรุงไม่สุกต้องระวังให้ดี
อย่าไปคิดว่าแค่ชื่อโรคหูดับแล้วก็แค่หูไม่ได้ยินอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะ
มันเรื่องของเชื้อแบคทีเรียติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรพวกนี้นะครับ